พรุ่งนี้เป็นวันที่เราจะได้เป็นเศรษฐี
เอาแล้วเกี่ยวอะไรกับน้องลำไยอะ
ก็เลยรวบรวมตัวเลขมาฝาก
และตัวเลขนี้มันก็เกี่ยวข้องกับน้องลำไยหายทองคำ
ต้องบอกว่าช่วงนี้ลำไยฮอตเวอร์นะคุณผู้ชม
งานแน่นทุกวันนี้มาพร้อมกับรถตู้คันงาม
ทะเบียนรถนางเนี่ยสวยมากคุณผู้ชมค่ะอยากให้
โฟกัสที่ทะเบียนรถ

เลขห้ามาอีกแล้วแล้วต้องบอกเลยนะว่ารถคันนี้
ที่ลำไยนั่งเนี่ยเป็นรถประจำตำแหน่งเลย
ที่พาไปโกยเงินโกยทองเป็นกระบุง
และเชื่อว่างานนี้นักเสี่ยงโชคก็คงจะลุ้น

มากนะงานเขายาวเหยียดถึงปลายปีเลยอะ

กำลังจะถอยรถป้ายแดงให้กับพี่ใยและน้องยูเร็วนี้

ล้อป้ายแดงเขา ค่ะ ป้ายทะเบียนเขา
ส่วนคนนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนลุกทุ่ง
ที่เหล่านักเสี่ยงโชคเนี่ยมักจะโฟกัสเรื่องตัวเลข
พี่ยิ่งยงของเรานี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้บันเทิงไทยรัฐได้เจอกับพี่ยิ่งยง

พี่ยิ่งยงจ๋างวดนี้มีเลขในใจหรือยัง
วันนี้เขาหล่อโอป้านะดูทรงผมเขาซะก่อน
งานนี้ทำเอาขนลุกเลยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าพี่ยิ่งยงมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับตัวเลขให้ฟัง

ก่อนวันที่นักข่าวของเราจะไปเจอกับพี่แกเนี่ย
พี่แกเพิ่งจะกลับมาจากงานตอนค่ำใช่ไหม
ทีนี้กำลังจะถอยรถเข้าบ้าน

มันเป็นเรื่องราวลี้ลับแต่ควันนี้มันเป็นเอฟเฟคของเรานะคะคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจ
คืออย่างนี้พี่ยิ่งยงเขาเล่าว่าตอนนั้นเขากำลังถอยรถเข้าบ้าน
ซึ่งรถของเขาเนี่ยเวลาเจอสิ่งกีดขวางไม่ว่าจะด้านหน้าด้านหลังเนี่ย

และวันนั้นเนี่ยพี่ยิ่งยงเขาก็ดูแล้วล่ะ
ว่าไม่มีอะไรอยู่หลังรถเลยทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งสิ่งของ
ก็เลยถอยรถทันที
แต่ว่ารถเนี่ยจู่มันก็เบรกจึ้ง
แล้วก็เลยลงไปดูอีกรอบนึงว่ามันมีอะไรอยู่หลังรถ

ซึ่งเขาบอกว่าส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะแม่ย่านางรถ

สะกิดบอกว่าอย่าลืมนะยิ่งยงอย่าลืม

อย่าลืมป้ายทะเบียนรถยังไงล่ะคะ

เข้าบ้านซึ่งไม่มีใครเลย

รีบปิดประตูรีบเข้าบ้านมีใครอยู่ข้างหลังรถเราหรือมีใครตามมาหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่รู้นะ หรือมีสัญญาณอะไรบอกเราหรือเปล่า
ถ้าพี่ก็คิดถึงทะเบียนรถอะนะ อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอก เชื่อว่าแม่ย่านางสะกิดให้เรามองรถเราอย่างมีคุณค่านะครับ
คิดอีกแง่ก็ เหมือนว่า เออให้เตือนให้ขับรถระวังระมัดระวั ง ค่ะ เออนี่ ใช่ระมัดระวัง หน่อยแต่ อะคุณผู้ชมไหนๆก็ไหนๆแล้วมาขนาดนี้มาส่อง ป้ายทะเบียนกันชัดๆหนึ่งขอไข่ยอยักษ์สามเจ็ดห้าแปดนะจ๊ะ ค่ะ เออ
ซึ่งพี่ยิ่งยงแกบอกหลังไมค์กับเรานะว่าพี่ซื้อแล้วนะซื้อเรียบเลยไปหาซื้อตอนนี้จะทันไหมเนาะ๕๘๘๕สวยอีกแล้วคุ้นไหม
ตรงกับอายุมรณภาพของหลวงปู่อึก

วเลขนี้ดังมากนะคุณผู้ชมนะ
ปิดท้ายกันที่ความปังของผู้กำกับคนดังพี่เพิร์ชอานนท์นี่
วันก่อนยกทีมนักแสดงเสือเพ่นไปบวงสวงใหญ่ถึงวัดหลวงพ่อเปิลจังหวัดนค
ปฐมค่ะโดยงานนี้คุณผู้ชมค่ะพี่พศเนี่ยนั่งรถตู้คันหรูเลย
นี่เพิ่งจะนั่งครั้งแรกนะคุณผู้ชมดูเลข
เป็นยังไงใช่แล้วค่ะเลขห้ามาอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ

เลขห้าเนี่ยงวดที่แล้วเลขท้ายสองตัวออกห้า

เพราะว่าเหล่าชาวเน็ตนักเสี่ยงโชคเนี่ยเขาพากันไปโฟกัสที่ยอดปิดรับบริจาค
ทาเวสวรรณขึ้นชื่อเรื่องให้โชคให้ลาบอยู่แล้วเนาะ
ซึ่งสาวเกรสเนี่ยเขาเป็นหัวเรือใหญ่ในการสร้างบุญครั้งนี้
ซึ่งยอดบริจาคก็คือ
บอกเลขอีกทีเลขยอดนะ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าตัวได้โพสต์บอกว่า
นอกจากสาวเกรสเนี่ยจะได้โพสต์แจ้งปิดยอดแล้ว

สำหรับใครที่ไม่ทันบุญต่อไป
ณวัดระคังสองสาขารังสิต
โอ้โหสวยด้วยใจบุญด้วย
รับรองว่าปีนี้เห็งปังอย่างแน่นอน

ทั้งงานอีเวนต์งานร้องเพลง
ล่าสุดเขาเพิ่งปล่อยซิงเกิ้ลใหม่วันนี้
เฮิร์ตเรท เพราะด้วยนะคะ

ขนาดโจรยังจับได้เลยคิดดูดิ